นะคะ ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เมื่อเย็นวานนี้เนี่ยตกลงเป็นเรื่องของปมปัญหามรดกนะฮะ
พี่ชายยิงน้องชายเสียชีวิตสองศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นท้องที่ของสนฉลองกรุงนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันเสียชีวิต
ในบ้านพักที่ซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบแปด ยี่สิบอ่าเป็นแยกยี่สิบอ่าแยกสิบเจ็ดนะฮะซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบแปดแยกสิบเจ็ดแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
ที่เกิดเหตุตรงจุดถนนคอนกรีตหน้าบ้านเนี่ยมีศพของนายวีรชัยมุสตอฟาดีอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิต
ถัดออกไปประมาณห้าสิบเมตรเป็นจุดสนามย่าหน้าบ้าน
มีศพนายสรายุทธ์มุสตอฟาดีอายุสามสิบเก้าปีถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน สองศพนะฮะ
คือญาติที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าก่อนเกิดเหตุนายสรายุทธ์ซึ่งเป็นน้องชายคนที่สามของบ้าน

เดินทางมาพร้อมกับนายวิราชัยที่เป็นน้องชายคนที่สี่
มากันด้วยรถจักรยานยนต์สองคันนะมีลูกชายของผู้ตายทั้งคู่ขี่มาส่ง
หลังจากนั้นมาถึงก็ได้ไปคุยไปเจรจากับพี่ชายคนโต
ชื่อนายเสรีมุสตอฟาดีอายุสี่สิบห้าปี

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีปากเสียงทะเลาะกันมาก่อนแล้ว
นี่คือพี่ชายคนโตนะครับนายเสรีมุสตอฟาดีวัยสี่สิบห้าปี
คือครอบครัวนี้สี่พี่น้องเนี่ยเขามีกันอยู่สี่คน
แต่ว่าที่เขามีปัญหากันก็คือเรื่องของทรัพย์สินมรดก
ที่ยังตกลงกันไม่ได้หลังจากพ่อเสียชีวิต
เมื่อวานเนี้ยพอน้องคนที่สามกับคนที่สี่มาคุยกับพี่ชายคนโตเนี่ย
อยู่ดีฮะคุยกันไปคุยกันมานายเสรีพี่คนโตชักปืนมา
ยิงน้องสองคนเสียชีวิตเลย ทั้งสี่คนในบ้านนี้เป็นแบบนี้ครับ
พี่น้องนายเสรีมุสตอฟาดีมือปืนเนี่ย
อายุสี่สิบห้าพี่ชายคนโต พี่คนรองคือนายธนากรอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ
คนที่๓เนี่ยชื่อนายสรายุทธ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตอายุ๓๙
แล้วก็นายวิราชัยเป็นน้องเล็กลูกชายคนที่สี่ของบ้านอายุ๓
ถูกยิงเสียชีวิตเหมือนกัน คือปัญหาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกตอนนั้นพ่อของทั้งสี่คนครอบครัวนี้
เขาเสียชีวิตลงนะครับปีห้าหกลูกสี่คนก็เริ่มทะเลาะ
มีปากเสียงกันเรื่อยมาเรื่องที่ดินนะเรื่องบ้าน
บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละอืมเป็นบ้านพร้อมที่ดินตรงนั้นอะ
รวมถึงที่ดินในระแวกใกล้เคียงบ้านหลังเกิดเหตุ

รถกระบะคันนี้เนี่ยตามข้อมูลคือ
พ่อเนี่ยเขามอบให้กับลูกชายคนที่สี่
ลูกชายคนเล็กค่ะคือนายวิราชัยนะ
วันออกบวชของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับญาติญาติเขาก็มารวมตัวกัน
ทำให้พี่น้องก็ได้มาเจอกันหมด
แต่ทีนี้พอมาเจอกันเนี่ยกลายเป็นว่ามีการทวงถามกันเรื่องรถกระบะ
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันเสียชีวิต
พันธมตเอกสุเมธ โภชนาภูมิกับการสอนอฉลองกรุงเจ้าของพื้นที่นะครับบอกว่า
ช่วงที่เกิดเหตุสามพี่น้องนะเขายืนทะเลาะกันอยู่ที่หน้าบ้าน
เรื่องมรดกแล้วก็รถกระบะที่พ่อเนี่ยมอบไว้ให้กับลูกชายคนเล็กคือนายวิราชัย
นายเสรีพี่ชายคนโตวิ่งไปเอาปืนมานะครับวิ่งไปเอาปืนมาจากในบ้าน
แล้วยิงนายวิราชัยก่อน ตรงนั้นน่ะคือถนนคอนกรีตหน้าบ้าน
ส่วนนายสรายุทธ์มายื้อแย่งปืนกับนายเสรีก็เลยถูกยิงเสียชีวิตที่สนามย่าหน้าบ้าน
นายวิราชัยถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะครับ ส่วนนายสรายุทธถูกยิงสองนัดเข้าหน้าผากกับชายโครงขวา
เสียชีวิตทั้งคู่ นี่ฮะปมเหตุคือเรื่องนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณระวีการแก้ววิจิตรเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ไปที่ปากซอยที่เกิดเหตุเนี่ยได้เจอกับภรรยาของนายเสรีมือยิงอืม
นะฮะเธอบอกว่าเสียใจมากกับการกระทำของสามี
ก่อนเกิดเหตุเธอกับสามีมีเรื่องงอนกันอยู่
ก็เลยไม่เจอหน้ากันมาสองวันแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้สามีถึงขั้นไปเอาปืนมายิงน้องชายแท้ๆเสียชีวิตถึงสองศพ
ค่ะ หลังเกิดเหตุสามีไม่ได้ติดต่อมาอีกเลย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแล้วสามีฟังอยู่เธอบอกว่าอยากให้สามีมามอบตัว
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุนะครับที่ทีมข่าวของเราได้ไปตรวจสอบพื้นที่มาเนี่ยจะมีรถกระบะคันหนึ่งเป็นมรดกเก่าแก่ของครอบครัวจอดอยู่ที่บ้านนะฮะ คันนี้แหละ

แล้วทุกคนในแถวในพื้นที่แถวนั้นเนี่ยบอกว่านายเสรีมือปืนเนี่ย
ไม่ค่อยมีใครอยากสูงสิงด้วยเพราะไม่อยากมีปัญหาด้วย
ส่วนนายสรายุทธ์กับนายวิราชัยที่เสียชีวิตเขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครในพื้นที่
เมื่อวานนี้ ชาวมุสลิมแล้วก็ญาติญาติเนี่ยเขามารวมตัวกัน
ความจริงแล้วต้องเป็นพิธีที่มาขอโทษกันนะกับสิ่งที่เคยทำไม่ดีต่อกัน
ซึ่งคนในพื้นที่บอกว่านายวิราชัยเนี่ยความจริงเข้ามาขอโทษนะ
มาขอโทษมาบอกกล่าวพี่ชายเกี่ยวกับเรื่องที่เคยมีกันมาอะไรอย่างนี้นะ
สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าถูกยิงตาย
คนที่ตายยังไปเจอกับเราเลยเมื่อวานขอขอขอขอโทษให้กัน
อืมเราเนี่ยซึ้งเลยอะทำไมถึงมาขอเราใจเขาก็นึกว่าเขาจะไปแล้ว

อ่าซึ่งแบบคนในพื้นที่ก็เลยแบบเอ๊ะเหมือนเขามาบอกลาอะไรหรือเปล่า
มาขอโทษชาวบ้านในพื้นที่เสร็จเอาไปหาพี่ชายอ้าวกลายเป็นว่าทะเลาะกันอีกถูกยิงตาย
เมื่อช่วงบ่ายนะครับญาติญาติได้นำร่างสองพี่น้องไปทำพิธีฝังตามศาสนาอิสลามที่สุเหร่าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยนายธนากรมุสตอฟาดีซึ่งเป็นลูกชายคนที่สองของบ้านนะฮะอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นพี่ชายของทั้งสองคนที่เสียชีวิตแล้วก็เป็นน้องชายคนที่ก่อเหตุ
เขายอมรับว่าปัญหามาจากเรื่องรถกระบะคันนั้นจริงนะครับก่อนที่พ่อกับแม่จะเสียชีวิต
บอกไว้ว่ามอบรถกระบะให้กับนายวีรชัยน้องชายคนเล็ก เอาไว้ดูแลต่อ
นายวิราชัยเนี่ยได้ตกลงขายต่อให้กับนายเสรีพี่ชายคนโตนะ
ในราคาเจ็ดหมื่นบาทนะขายเจ็ดหมื่นบาทนะครับเมื่อ สามสี่ ปีก่อน
แต่ได้เงินไม่ครบนะเพราะว่า ได้เงินมาแค่เจ็ดพันบาท
เมื่อสองสามเดือนก่อนน้องชายทั้งสองคนก็มาปรึกษา
ว่าเอออย่างนี้เอารถคืนดีกว่าไหม
เพราะว่าตกลงขายให้พี่คนโตเจ็ดหมื่นแต่ว่าได้มาแค่เจ็ดพันนะ
แต่ตอนนั้นเขาก็ยังห้ามเอาไว้ว่าเอออย่าไปทวงคืนเลยนะ
แล้วที่ผ่านมานายเสรีพี่คนโตกับนายสรายุทธ์
น้องคนที่สามก็มักมีปากเสียงทะเลาะเรื่องที่ดินกันอยู่ด้วย
ที่ดินพร้อมบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละแต่ก็ไม่เคยมีเหตุรุนแรงนะ
เท่ากับว่านายเสรีพี่ชายคนโตเนี่ยมีปัญหากับน้องเล็กเรื่องรถกระบะ
และมีปัญหากับน้องคนที่สามเรื่องบ้านกับที่ดิน
นายเสรีเคยขู่จะยิงน้องชายนะ
ซึ่งนายธนากรเนี่ยบอกกับเราว่าไม่เคยคิดว่าสุดท้ายจะมาก่อเหตุแบบนี้จริง
อยากให้พี่เนี่ยออกมามอบตัว เพราะถ้ามามอบตัวเนี่ยยังไงก็ยังสามารถ ไปต่อสู้คดี
หรือถ้าติดคุกก็ได้ออกจากคุกตอนนี้เป็นห่วงหลานสองคน

กัน แล้วก็มีปัญหาเรื่องมรดก
ยังไม่ให้ยังไม่ให้เขาก็ยังยังไม่มีตังค์จ่ายเขาก็ยังไม่มีเงินให้ บงที่เหตุเกิดเมื่อวานนะผมคิดว่าน่าจะเข้าไปเอารถเคยเคยมีเคยมีคุยกัน แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง มรดกส่วนอื่นด้วย

เขาจะมาเจอกันแล้วก็ขับรถออกไป

ตามตามไปเสร็จแล้วก็บอกจะไปเอารถคืนด้วย

คุณผู้ชมคะระหว่างทำพิธีฝังศพนายสรายุทธ์ที่เป็นลูกคนที่สามอะค่ะ ครับ
ลูกสาวค่ะลูกสาวของนายสรายุทธ์อายุสิบเก้า เสียใจร้องไห้จนเป็นลมแบบนี้ค่ะ
คนก็ต้องมาช่วยกันนะคะ คือลูกสาวเนี่ยรักพ่อมาก สนิทกับพ่อมาก
ยังทำใจไม่ได้เนี่ยค่ะเสียใจจนเป็นลมไปเลย
ภรรยาของนายสรายุทธ์เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะก่อนจะเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย
นายเสรีที่เป็นพี่ชายคนโตเคยไปที่บ้านของเธอครับไปตกลงเรื่องที่ดินกันนะคะ
คุยกันไปคุยกันมานายเสรีไม่พอใจแล้วก็มาเกิดเรื่องเกิดราวเอาเมื่อวาน
ภรรยาของนายสรายุทธ์บอกว่าที่ดินกับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
นายเสรีพี่ชายคนโตเป็นคนอาศัยอยู่นะคะครับ

เวลามีปัญหาอะไรกัน
สามีของเธอที่เป็นลูกคนที่สามอะ
ก็จะเป็นคนคอยช่วยเหลือคนที่บ้านหลังนั้นมาตลอดค่ะ
มีปากเสียงกันเฉยๆค่ะเถียงกันเรื่องแบบนี้แค่นั้นเอง จะเป็นเรื่องมรดกค่ะเรื่องการแบ่งที่ดินอะไรประมาณเนี้ยไม่เคยคิด เรื่องรถเหมือนกัน
ว่าจะรุนแรงขนาดนี้ค่ะแต่ถามว่ากับการเหตุการณ์อย่างนี้เกิดกับพี่น้องอะก็รู้สึกไม่โอเคนะคะ
เพราะว่าจริงเรื่องแบบนี้มันคุยกันได้เขาเหมือนเขาทำเกินกว่าเหตุ
ปรึกษาค่ะเพราะว่าเมื่อสองวันก่อนวันศุกร์ นายเสรีเข้ามาที่บ้านค่ะ
มาพูดเรื่องที่ดินอะไรประมาณเนี้ยแล้วคุณสรายุทธ์ก็เลยบอกว่า

ต้องเรียกพี่น้องทั้งสี่คนมาคุยรวมกัน

เขารู้ว่าบ้านที่เขาอยู่ก็ช่วยกันสร้าง
ตัวคุณเสรีรู้ทุกอย่างรู้อยู่แก่ใจทุกอย่าง
แสดงว่าบ้านหลังนี้เป็นที่ดินของพ่อกับแม่

น้องคนอื่นเขาออกไปอยู่บ้านของตัวเองกันหมดแล้วแต่ตัวเองก็อยู่ที่เนี่ย
แต่ก็ตกลงกับเขาไม่ได้สักทีว่าตกลงใครจะเป็นเจ้าของ ถูกต้องก็เลยทะเลาะกัน
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากลูกอีกคนนึงของนายสรายุทธเป็นลูกชายนะคะอายุสิบแปด
ให้ข้อมูลว่านายวีรชัยที่เป็นลูกชายคนที่สี่ของครอบครัวนี้ค่ะครับ
ทวงเงินค่าผ่อนรถ แล้วนายเสรีพี่ชายคนโตไม่พอใจ

นายเสรีพูดว่าเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
นายสรายุทธ์พ่อของเขาก็เลยตกลงกับนายวีรชัย
บอกว่าเดี๋ยวไปบ้านหลังเกิดเหตุกัน
ตัวเขากับน้องอายุสิบหกก็ขี่จักรยานยนต์ไปส่งพ่อ

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
ได้ยินเสียงนายเสรีตะโกนบอกว่า

ผมบอกว่าให้ผมมากลับมาเอาโทรศัพท์ที่บ้าน

ผมก็กลับมากับน้องครับมาคนละคันนะครับกลับมา
ยังไม่ทันถึงบ้านเลยครับได้ยินเสียง

เราก็ได้ยินเสียงปืนด้วย ทั้งคู่ที่ได้ยิน
ด้านนางฟาติมะค่ะเป็นอดีตภรรยาของนายวีรชัยลูกชายคนที่สี่ของบ้านแล้วก็เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าเขาก็เลิกรากันไปนานหลายปีแล้วแต่ยังติดต่อกันเรื่องของลูกชายอายุสิบหกที่อยู่กับอดีตสามีคนนี้
ส่วนตัวไม่คาดคิดเลยว่าพี่น้องกันแท้ จะทำกันได้ขนาดนี้เพราะแค่เรื่องมรดกเนี่ยค่ะ ครับ
จะกลับมา ตอนกำลังจะกลับกลับมาหาพ่อเขาเงี้ย ทางผู้ต้องหาเขาตะโกนบอกว่าอ่า ไปเก็บศพ พ่อมึง อืม ด้วย เขาก็เลยขี่รถกลับมา อืมใช่ ใช่ไปเก็บศพไอ้ล็อกไอ้ซาด้วยบอกเงี้ยไม่น่าทำอย่างนั้นอะแนก็พี่น้องในไส้ แค่เรื่องสิ่งของนอกกายอะ ไม่น่าจะขนาดนั้นอะ
ตำรวจสนฉลองกรุงรวบรวมหลักฐานพร้อมขออนุมัติศาลจังหวัดมีนบุรีออกหมายจับนายเสรีมุสตอฟาดีแล้วนะคะ
ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรตำรวจอยู่ระหว่างประสานญาติเพื่อติดตามตัว
ส่วนประเด็นในการก่อเหตุก็นี่แหละค่ะปมเรื่องของมรดกเนี่ยแหละค่ะยังไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเติมนะคะ
สำหรับตัวนายเสรีเนี่ยจากการตรวจสอบประวัติ
เคยถูกดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดมาก่อนด้วยค่ะ
ก็มีปัญหากับญาติพี่น้องเรื่องของมรดก

ก็ไม่ได้ใช้อะไรมรดกที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้อยู่ดี

ถูกต้องค่ะ คุณผู้ชมมา